จากภารกิจดังกล่าวที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้กรุณาชี้แจงไปเมื่อสักครู่แล้วจะเห็นได้ว่าเรา
มีการฝึกการใช้อาวุธมีการจัดหาสิ่งอุปกรณ์ที่ทำให้
กำลังพลนั้นเราปลอดภัยนะครับแล้วก็
ศักยภาพสงครามเรียกว่าที่รวมทั้งในเรื่องของคน
ในเรื่องของขวัญกำลังใจ ในเรื่อง
ที่จะต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับว่าในเรื่องของความมั่นคงนั้น
มันเกี่ยวพันกันอย่างไรกับอย่างอื่นไปด้วย
ถ้าเรามีศักดิ์สงครามที่เปรียบเทียบกับเขาไม่ได้มากนักเราก็จะ
ทำอะไรไม่ได้นะวันนี้อย่างที่ผมกลับเรียนไปแล้วว่า
ในบรรดาประเทศเพื่อนบ้านของเรามีการพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
ช่วงสามปีที่ผ่านมานี้นะครับมากกว่าที่เราได้เตรียมการที่จะจัดหาไว้นี้
มันก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างที่ผมกราบเรียนไปเมื่อสักครู่แล้ว จากการ ที่ได้ฟังการอภิปรายมานะครับ
จนถึงวันนี้นะครับแม้ว่าผมจะมีภารกิจอื่นอยู่ด้วย
ผมก็ไปปฏิบัติหน้าที่ของผมขณะเดียวกันผมก็รับฟังความคิดเห็น
คำอภิปรายของท่านสอสอทุกคนนะครับมีการสรุปมา
แล้วผมก็เห็นคำถามคำตอบทุกท่านนะครับ หลายอย่างก็ต้องให้กระทรวงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในชี้แจงรายละเอียดนะครับ
ผมก็จะขออนุญาตชี้แจงในภาพรวมอีกครั้งนะครับเพื่อให้บรรดาท่านสสทั้งหลาย
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เป็นแหล่งเงินประเภทหนึ่งของการทำนโยบายรัฐบาล
ถ้าหากพวกเรามองเฉพาะรายการที่ปรากฏอยู่ในเอกสารงบประมาณปีหกหกแล้ว
แล้วตัดสินเลยว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรหรือประเทศเราไม่ได้อะไรนั้น

ว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ทำงานโดยใช้แหล่งเงินหลายอย่าง
บางเรื่องรัฐบาลใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี
ที่เรามาพิจารณากันในช่วงเวลานี้มาดำเนินการนะครับ
เรื่องรัฐบาลใช้เงินกู้ดำเนินการ
บางเรื่องก็ใช้เงินรายได้รัฐวิสาหกิจ
หรือเงินนอกงบประมาณดำเนินการนะครับ
โครงการลงทุนส่วนใหญ่ที่ไม่ปรากฏอยู่ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้น
รัฐบาลจะดำเนินการโดยการร่วมลงทุนภาครัฐและเอกชน
ผมขอสรุปให้เห็นภาพกว้างนะครับว่า
แหล่งเงินต่างเหล่านี้นั้นรัฐบาลทำอะไรมาบ้าง
และจะทำอะไรต่อนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีจะต้องใช้งบประมาณขาดดุล
จะต้องมีการกู้เงินต่างหลายอย่าง
นั้นในช่วงนี้จำนวนหนี้สาธารณะเรื่องต่างที่มันเพิ่มขึ้น
ส่วนหนึ่งก็มาจากเงินกู้ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทที่ผ่านมา
ท่านก็รู้ว่าเรามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับ
ถ้าดูตัวเลขถ้าไม่คิดถึงเงินยอดนี้
ที่ต้องมาดูแลประชาชนมาฟื้นฟูมาอะไรต่างเหล่านี้
หนี้สาธารณะขึ้นไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว

นะครับเพราะฉะนั้นให้ดูตรงนี้ว่าเงินที่เอามานั้นใช้ทำอะไร
เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้เฉพาะกระทรวงแรงงานกระทรวงเดียวก็ชี้แจงไปแล้ว
นะครับว่าต้องใช้เงินดูแลคนไปกี่ล้านคน

อะไรที่ต้องให้รัฐบาลส่วนกลางที่ต้องเอาไปช่วย

ในเรื่องการดูแลในทุกกลุ่มกิจกรรมนะครับ
เรามีความหลากหลายมากมายในประเทศของเรานะครับ
เรื่องแรกเรื่องแหล่งเงินต่างเหล่านี้
รัฐบาลทำอะไรมาบ้างแล้วเราจะทำอะไรต่อไป
หลายคนก็บอกว่าเราไม่มีอนาคตนะครับ

สารต่อนโยบายเรื่องการส่งเสริม สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย
ที่เริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีสองร้อยห้าสิบแปดนะครับ
นี่คือสิ่งใหม่ที่เราทำมาหลายปีที่ผ่านมา

เพราะว่าที่ผ่านมาจำได้ว่าเรามี
ในเรื่องของ เอ่อโชดช่วงชัชวานมาตั้งแต่ตอนโน้นนะครับ
แล้วเราไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้รายได้ประเทศนี้มัน ลดลงตามลำดับ

เราก็ปรับภาพของเราให้เป็นเศรษฐกิจในยุคใหม่ของเรานะครับ
ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ของเรา นะ

รัฐบาลได้ส่งเสริม สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับ

คือห้าอุตสาหกรรมเดิมให้มันทันสมัยขึ้น
ให้มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ
มีแรงงานที่มีฝีมือมากขึ้น
อันนั้นคือของเดิมที่มีอยู่นะครับ
ที่เป็นรายได้ของประเทศในอดีตที่ผ่านมา

ซึ่งรวมไปถึงเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้วย

วันนี้ก็ได้มีการ ผลิตหลายอย่างออกมาแล้ว
และมีความร่วมมือกับภาคธุรกิจเอกชนบริษัทต่าง
ร่วมในคณะกรรมการนะครับ
เพื่อจะดำเนินการสารต่อกันไปแล้วก็มีเป้าหมาย
ก็เป็นที่น่ายินดีว่าก็มีต่างประเทศเริ่มสนใจแล้ว

เมื่อผ่านมาตรฐานรับรองกันเรียบร้อยแล้ว
มีการใช้มีคนสนใจมีต่างเหล่านี้
ผมก็จะต้องให้หน่วยงานในกระทรวงกระโหม
ได้จัดซื้อนำเอาไว้ใช้ในราชการ
เพื่อสนับสนุนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเรา
รวมความไปถึงเรื่องของการ ร่วมมือกับต่างประเทศ
นะครับในการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเรา

ก็มีหลายประเทศให้ความสนใจในเรื่องนี้
สำหรับการห้าอุตสาหกรรมเดิมนั้น
เรามีศักยภาพนะท่านก็คงรู้อยู่แล้ว
เรื่องรถยนต์บ้างเรื่องอะไรบ้างทำนองเนี้ยนะ
แต่สินค้าเหล่านั้นสินค้าเดิมเนี่ยค่อนข้างจะ
วันนี้ขาดนวัตกรรมนะสินค้าเราแข่งขันเขาไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มเติมเหล่านี้ของเดิมที่มีอยู่แล้วเดิม

เช่น ซึ่งมันเป็นแนวโน้มของโลกในอนาคตและปัจจุบันด้วย
เช่นยันยนต์สมัยใหม่อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ
การท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ
แปรรูปอาหารเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพดิจิทัล
และการแพทย์และสุขภาพครบวงจร
สิ่งตรงนี้มันคืออนาคตของประเทศของเรา
เพื่อมาตอบสนองความต้องการของประชาชน
ในความเดือดร้อนในเรื่องต่างเหล่านี้ที่ท่านได้เรียนมาได้
ได้พูดมากับผมนะครับในสภานี้
เราก็จะเกิดฐานการสร้างรายได้ใหม่การจ้างงานใหม่ใหม่

ที่จะต้องใช้อาศัยเงินทุนจากแหล่งต่างมาดำเนินการรวม
ทั้งการลงทุนจากนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศด้วยนะครับ
รัฐบาลก็ต้องแก้ไขเรื่องกฎหมาย
เรื่องของออกมาตรการทางภาษี
มาตรการการให้สิทธิประโยชน์ในการลงทุน
รวมถึงปลดล็อกข้อกฎหมายต่างให้เป็นสากล

และการบ่มเพาะ สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศนะครับ
ได้รับการพัฒนาเพื่อเป็นประตูสำคัญ
เชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกของไทย
ทั้งทางบกทางรางทางน้ำทางอากาศ

นอกจากนี้เรามีการพัฒนาที่เรียกว่าเมืองแห่งนวัตกรรม
หรือเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ
และเมืองใหม่อัจฉริยะด้วยนวัตกรรมหรือเขตส่งเสริมอุตสาหกรรม
และนวัตกรรมดิจิทัล อี อี ซี ดี นะครับ ปัจจุบันนั้นมีการดำเนินงาน
หลายคนกล่าวว่าเป็นเรื่องของคนรวยอย่างที่ท่านกล่าวมานะครับ
เป็นวงกว้างนะครับทั้งในระดับฐานรากไปจนถึงระดับประเทศ
เช่น หนึ่งคือการสร้างโอกาสสร้างงานให้แก่เยาวชนหญิงชาย
วุฒิอาชีวศึกษาปริญญาตรีโทเอกในอุตสาหกรรมเป้าหมาย
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง
อุตสาหกรรมดิจิทัล แสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าตำแหน่ง
อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ห้าหมื่นแปดพัน กว่าตำแหน่ง
อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าตำแหน่ง
อุตสาหกรรมโลจิสติก หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าตำแหน่ง
อุตสาหกรรมยานยนต์อนาคต ห้าหมื่นสามพัน กว่าตำแหน่ง
อุตสาหกรรมการบิน สามหมื่นสองพัน กว่าตำแหน่ง
และอุตสาหกรรมระบบราง สองหมื่นสี่พัน กว่าตำแหน่ง
สองก็คือในเรื่องของการจ้างงานภาคธุรกิจไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนอัตรา
ใน ห้า ปี ภาคแรงงานก่อสร้างไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน อัตรา
สร้างผลตอบแทนกลับมาในรูปของส่วนแบ่งรายได้และภาษีให้กับภาครัฐ
โครงสร้างพื้นฐานสำคัญทั้งสี่อย่างคือรถไฟความเร็วสูง
สนามบินท่าเรือเช่นสนามบินอุตภัวร์
จะเพิ่มรายได้รัฐเข้าประเทศมากกว่า สามแสนล้านบาท
สร้างงานเพิ่มกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ตำแหน่งใน ห้า ปี
ต่อเนื่องอีกเรื่องก็คือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ
เพื่อส่งผลให้เกิดการลงทุนจริงเชื่อมโยงแต่ละภาคของประเทศ
ประชาชนเข้าถึงโอกาสนะครับและเชื่อมต่อภูมิภาคอาเซียน
เส้นทางทางถนนในปีสองพันร้อยห้าสิบเจ็ด
เรามีเส้นทางหลักเพียง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร
แต่เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร มอเตอร์เวย์สร้างเพิ่ม สาม เส้นทางสำคัญ
บางปะอินโคราช บางใหญ่กาญจนบุรี และพัทยามาบตาพุธ
ทางรางรถไฟฟ้ากรทมและปริมณฑลสร้างเพิ่มสิบสาย
ระยะทางรวม สองร้อยสี่จุดเก้า กิโลเมตร และอยู่ระหว่างการพิจารณาอีกสองสาย
ยังเป็นไปตามกำหนดการที่วางไว้นะครับ

ซึ่งจะเป็นชุมทางรถไฟขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดในอาเซียน

สถานีบขศและสนามบิน
ในเรื่องทางน้ำเราก็มีการเตรียมการนะครับในการเพิ่มศักยภาพรองรับปริมาณการขนส่งทางน้ำ
จากเดิมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านตันนะครับ
ปีหกสี่เราเพิ่มเป็นสามร้อยห้าสิบห้าล้านตัน

เปิดเดินเรือเฟอรี่พัทยาหัวหินใช้เวลาสองชั่วโมง
เพื่อจะเชื่อมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ

เพื่อศักยภาพการรองรับผู้โดยสาร
จากเดิมปี ห้าเจ็ด รองรับได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านคน
ในปี หกสี่ เราเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านคน

แล้วก็ไม่ได้ใช้แหล่งเงินจากงบประมาณอย่างเดียว
ใช้ทั้งเงินกู้เงินร่วมลงทุน
ภาครัฐเอกชนเงินรายได้รัฐวิสาหกิจ

และต้องใช้เวลาในการดำเนินการ

กับการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน

และนับเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอาเซียน

ในการเปลี่ยนผ่านสู่โลกดิจิทัล
ทำให้การส่งผ่านข้อมูลรวดเร็วขึ้นมากนะครับ
นอกจากนี้รัฐบาลได้ดำเนินการเรื่องเน็ตหมู่บ้าน
รวมทั้งโครงการสายเคเบิลใต้น้ำ
ที่รัฐบาลดำเนินอยู่นะครับเพิ่มขึ้น

เป็นวิกฤตโลกที่เราไม่ได้ก่อ

ต่อการถดถอยทางเศรษฐกิจ

ในการเยียวยาช่วยเหลือประชาชน

เราจะเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจไม่ใหญ่มาก
แต่รัฐบาลก็พยายามจะทำทุกวิถีทาง

นะครับ ในช่วงเวลานั้นรัฐบาล

อย่างท่านว่าแต่เรากู้มาเพื่อใครครับเรากู้มาเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชน
กว่าสี่สิบล้านรายนะครับช่วยเหลือผู้ประกอบการและแรงงานต่างต่าง
ถ้าไม่นับเงินกู้กรณีโควิด หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทที่รัฐบาลกู้มา
เพื่อใช้ในงานด้านการรักษาวัคซีนเยียวยาประชาชนแล้วหนี้สาธารณะ ต่อ จี ดี พี ก็คง
อยู่ที่ประมาณร้อยละห้าสิบสองจุดแปดสี่แต่เมื่อรวมเงินกู้โควิดแล้ว
หนี้สาระ จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละหกสิบจุดห้าแปด ถึงแม้มันจะสูงขึ้นนะครับ
แต่ก็ทำเพื่อประชาชน และและหลายประเทศก็มีตัวเลขที่สูง
กว่าไทยมากกว่านี้นักนะครับและก็ยังอยู่ในกรอบความยั่งยืนของ
การคลังตามกฎหมาย ได้รับการจัดอันดับที่ดีจากสถาบัน
จัดอันดับทางการเงินการคลังระหว่างประเทศหลายแห่ง
ยังคงระดับความเชื่อมั่นการเงินคลังของประเทศไทย
อันนี้มันก็ต้องรอ จี ดี พี ที่จะเพิ่มขึ้นจากการลงทุนของเราในขณะนี้
ที่ผมทำมาหลายปีมาแล้วเนี่ยมันจะตอบกลับมาทีหลังนะครับ
แล้วก็การที่ปรับเกณฑ์ตรงนี้เป็นการปรับ ที่เรียกว่า
แผนการเงินคลังระยะปานกลางสามปีนะครับที่เพิ่ม หนี้สาธารณะขึ้นเป็นไม่เกิน
เพราะมันมีเหตุนี้ไงนะฮะเพราะถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นรายได้มันดีขึ้น
ซึ่งก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับจากหลายประเทศในเรื่องเศรษฐกิจของเรา
ในช่วงเวลาที่เกิดโควิดนั้นรัฐบาลได้เร่งส่งเสริมให้เกิดสังคมไร้เงินสดให้เร็วขึ้น
การพัฒนาแพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายและมาตรการต่างๆจนประสบผลสำเร็จ
ปฏิบัติการได้จริงนะครับเช่นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ซึ่งเชื่อมโยงกับหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน
การใช้จ่ายเงินดิจิทัลผู้เข้าร่วมโครงการผ่านแอปเป่าตังกว่า ห้าสิบ ล้านคน
เราเที่ยวด้วยกันชิมช็อปใช้เหล่านี้เป็นต้น
ผมต้องขอกล่าวย้ำและขอบคุณอีกครั้งว่าผลสัมฤทธิ์จากความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทุกภาคส่วน
ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดนั้นผมพูดเสมอว่า
คนไทยทุกภาคส่วน ผมไม่เคยไปอวดอ้างว่ารัฐบาลอย่างเดียว
เพราะว่าประชาชนต้องได้รับประโยชน์นะครับ
หลายคนบอกว่า อืม ผมโทษคนโน้นคนนี้จริง ๆ ผมต้องการที่จะระดมความคิดของพวกเราทุกคนให้ช่วยกันแก้ปัญหา
ไม่งั้นเราก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้เท่านั้นเอง
นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งภาครัฐภาคเอกชนบุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่อสม และเจ้าที่ด่านหน้าที่เกี่ยวข้อง
ทั้งพลเรือนตำรวจทหารอสมต่างๆเหล่านี้ก็ได้ช่วยกันเต็มที่
แล้วก็ทำให้องค์กรระหว่างประเทศหลายแห่ง รวมทั้งองค์การอนามัยโลกอนามัยโลก
ได้ให้การยอมรับชื่นชมประเทศไทยให้เป็นประเทศที่รับมือสถานการณ์โควิดได้ดีที่สุด
เป็นอันดับต้นต้นของโลก ผมบังคับเขาไม่ได้นะครับเมื่อเขาชื่นชมมานะครับ
ผมก็ต้องขอบคุณคนไทยทุกคนขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่สามารถทำให้เกิดการชื่นชมอันนี้ขึ้นมาได้เพราะคือร่วมมือกันนะครับ
เพราะเราคือประเทศไทย หมายความว่าทุกภาคส่วนนั้น ได้ร่วมมือกัน
ประชาชนรัฐบาล และทำให้ปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีขีดความสามารถในการวิจัยพัฒนาและผลิตวัคซีนโควิด
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงขั้นสูงนะครับได้เองหลายชิ้นในประเทศ
รวมทั้งในเรื่องโควิดก็มีความก้าวหน้าตามลำดับนะครับ
ก็จะส่งเสริมโอกาสให้ประเทศไทยนั้นสามารถจะเปิดตลาดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ที่เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศอีกด้วย
ล่าสุดเป็นที่น่ายินดีนะครับก็จากผลงานที่เราทำมา
ไทยได้รับเลือกให้เป็นที่ตั้งสำนักงานเลขาธิการของศูนย์อาเซียน
ด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่
ซึ่งท่านรองอนุทินในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุข
ได้ผลักดัน ในเวทีอาเซียนจนประสบความสำเร็จกลับมานะครับ
อันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วด้วยนะครับก็ช่วยกัน นะรับร่วมมือกันทุกท่านนะครับ
ทุกท่านคงทราบดีนะครับโดยยิ่งประชาชนผมก็เรียนอีกครั้งว่าไม่มีเคยมีรัฐบาลไหน
ที่มาเจอเรื่องวิกฤตมันซ้อนวิกฤตเท่ารัฐบาลของผม
โควิดก็ยังไม่จบก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตความขัดแย้งขึ้นไปอีกนะครับ
ก็จะต้องแบ่งเป็นสองคั่วส่งผลให้ทรัพยากรที่เคยสมดุล
ต้องขาดแคลน มีผลให้ราคาสินค้าพลังงานและค่าครองชีพ
ปรับตัวสูงขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือ
การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเช่นธุรกิจพลังงาน
สินค้าขาดแคลนความยากจน เพื่อให้ประชาชนอยู่รอดอย่างพอเพียง
รัฐบาลได้เข้ามาดูแลประชาชนเพื่อลดภาระค่าของชีพประชน
เท่าที่สามารถกระทำได้ด้วยมาตรการต่างๆโดยเฉพาะในกลุ่มที่
ที่ได้รับผลกระทบเช่นการช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้ม
การช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าการตรึงราคาขายปลีกพลัง
ขายปลีกน้ำมันดีเซล ตลอดจนการลดอัตราเงินสมทบของ
จ้างและลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมและอื่นอีกมากนะครับ
ก็หลายรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงไปแล้ว จากปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคยุโรปในขณะนี้
ประเทศต่างเริ่มใช้นโยบายการจำกัดการส่งออกในสินค้าประเภทอาหาร
และปัจจัยการผลิตเช่นข้าวสาลี และปุ๋ยเคมีเป็นต้น สินค้าดังกล่าวนั้นเป็นสินค้าที่
ประเทศไทยต้องนำมาใช้ในการผลิตของภาคการเกษตร สถานการณ์ดังกล่าว
ว่าภาคเกษตรของเราจะได้รับผลกระทบอยู่มาก อยู่มากบ้างนะครับ
แต่ประเทศของเราก็ยังดีกว่าหลายประเทศเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่นมาทดแทนได้
เราสามารถนำปลายข้าวมาใช้แทนข้าวสลีสำหรับการผลิตอาหารสัตว์ชั่วคราว
และเกษตรกรสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพเพื่อใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีนะครับ
แล้วก็มีการเจรจากับต่างประเทศพันธมิตรของเราเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยนะครับ
อย่างไรก็ดีทางรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ท่านรองจุลินทร์และกระทรวงการต่างประเทศท่านรองดอน
ได้เร่งเจรจากับประเทศผู้ผลิตปุ๋ยเคมีอื่นอื่นเพื่อนำปุ๋ยเคมี
รวมทั้งผ่อนคลายมาตรการเพื่อให้สามารถนำเข้าสินค้าจำเป็น
สำหรับการผลิตอาหารสัตว์จากประเทศอื่นเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าประเทศของเรา
ยังคงสามารถผลิตสินค้าเกษตรเพื่อการบริโภคภายในประเทศได้อย่างเพียงพอ
และยังคงส่งออกสินค้าอาหารซึ่งมีความต้องการในตลาดโลก

สิ่งเหล่านี้นะครับรัฐบาลผมก็ได้ใช้เงินจากแหล่งต่างมาดำเนินการ
รวมถึงออกมาตรการต่างมาแก้ไขบรรเทาผลกระทบจากปัญหา
สสผู้ทรงเกียจหลายท่านบอกว่างบประมาณปีหก
ไม่มีรายการที่แสดงเห็นถึงการช่วยเหลือปัญหาเดือดร้อนที่ประชาชนยังประสบอยู่เลย
อย่าลืมนะครับว่างบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กว่าจะประกาศใช้ก็คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหก
รัฐบาลไม่รอจนงบประมาณปี หกห้า ประกาศใช้เพื่อนำเงินมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้หรอกครับ
มันไม่ทันนะฮะเรื่องนี้ควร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

กฎหมายที่มีประโยชน์ก็ช่วยเร่งดำเนินการให้ดำเนินการให้กฎหมายผ่านได้โดยเร็วนะครับ
จะได้ช่วยนักเรียนกับผู้ที่เดือดร้อนอีกเป็นจำนวนมาก
นอกจากการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนทั้งแปดประเด็นข้างต้นแล้วนั้น
ความยากจนแต่ละคนแต่ละบ้านมาจากปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ
สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำตอนนี้คือการแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าที่เราพูดไปแล้ว
แต่ละครัวเรือนเรียกว่าตัดเสื้อให้พอดีตัว
มีมาตรการที่จะช่วยเหลือปัญหาที่แตกต่างกันไปตามแต่ละครอบครัวมีห้ามิติด้วยกันนะครับ

เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้ารายครอบครัว
ทุกอย่างก็จะเริ่มทยอยดีขึ้น
ไม่ใช่ว่าคนจนจะหมดในปีนี้หรือในทันทีได้

แล้วหาความมือระหว่างกันนะครับสื่อสารกันให้ตรงกัน

ยากจนพิเศษทั้ง หนึ่งจุดสอง ล้านคนให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้แล้ว

ผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา

นอกจากนั้นรัฐบาลได้พัฒนาระบบสารสนเทศ
สำหรับติดตามสถานะเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายอย่างใกล้ชิด
มิติสุขภาพมิติพฤติกรรมมิติการเรียนรู้
ทุกอย่างจะถูกบันทึกเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล
เพื่อให้สามารถช่วยเหลือได้ทันทีเมื่อเกิดปัญหา
นอกจากนั้นรัฐบาลยังสนับสนุนเงินอุดหนุนเพิ่มเติมอีกคนละแปดร้อยบาท
ในช่วงโควิดนี้เพื่อให้มั่นใจว่าเด็กเด็ก
จะไม่หลุดออกจากระบบการศึกษา
สำหรับนักเรียนกลุ่มรอยต่อของการศึกษาคือ
จากอนุบาลสามขึ้นปหนึ่งจากปหกขึ้นมหนึ่งจากมสามขึ้นมสี่
หรือเปลี่ยนไปเป็นอาชีวศึกษาและจากม หก ขึ้นอุดมศึกษา
รวมแล้วประมาณ สามแสน คน
งบอุดหนุนการศึกษาลดลงนั้นน่าจะเป็นความเข้าใจที่คาดเคลื่อน ไปบ้างนะครับ
ไม่ใช่เป็นการปรับลดงบประมาณแต่เป็นการจัดสรรงบประมาณตามจำนวนนักเรียน
ซึ่งช่วงที่ผ่านมามีแนวโน้มลดลงตามอัตราการเกิดของประเทศไทย
จากเดิมเราเคยเกิดเฉลี่ยอยู่ที่ปีละประมาณหนึ่งล้านคน
แต่ช่วงสิบปีที่มานี้เกิดลดลงเรื่อยล่าสุดเฉลี่ยอยู่ประมาณหกแสนแปดหมื่นคนต่อปี
ทั้งนี้ในปี สองพันหกสิบสี่ มีเด็กเกิดใหม่ ห้าจุดสี่ แสนคน
เป็นปีแรกที่เด็กเกิดน้อยกว่าคนตายคนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งอัตราการเสียชีวิตปี หกสี่ มี ห้าจุดหก แสน ห้าจุดหก แสนคน
ผมขอย้ำว่ารัฐบาลให้ความสูงสุดในการสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน
โดยเฉพาะการศึกษาภาคบังคับ สิบห้า ปี ตั้งแต่อนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน

ตลอดจนเบี้ยเด็กและเกิด ศูนย์ถึงหก ปีเดือนหกร้อยบาท
สำหรับครอบครัวผู้มีรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกินแสนบาทต่อคนต่อปีนะครับ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลเราชุดนี้จะมีวิกฤตซ้อนวิกฤตหนักหนาสาหัสเพียงไหนก็ตาม
เราก็ไม่เคยที่จะละเลยในการสร้างอนาคตของประเทศ
ซึ่งจะเป็นฐานรายได้ให้แก่ประชาชนและฐานรายได้ให้ภาษีเพิ่มเติมให้กับประเทศต่อไป
หลายท่านบอกว่ายังมองไม่เห็นว่ารัฐบาลจะหารายได้มาพัฒนาประเทศจากไหน ผม
ในเรื่องของ อุตสาหกรรมการค้าการลงทุนที่เกี่ยวเนื่องกับการลดปริมาณคาร์บอน
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากนะครับ
โดยเฉพาะประเทศไทยได้ประกาศกำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
โดยมีเป้าหมายบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้า
เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพัน
ซึ่งประเทศไทยก็จะต้องใช้โอกาสในการเร่งพัฒนาประยุกต์การใช้นวัตกรรม
คิดค้นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่ก้าวสู่การเป็นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่มุ่งใช้พลังงานสะอาดให้มากยิ่งขึ้น
รวมทั้งแหล่งกำเนิดพลังงานต่างด้วยนะครับที่ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อโลกร้อนนะครับ
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคและภาคธุรกิจ
ซึ่งจะเป็นการสร้างประโยชน์ทางการค้าและการส่งออกและภาคธุรกิจของไทย
งั้นเราก็จะถูกเข้า แซงชั่นในเรื่องเหล่านี้มานะครับถ้าเราไม่ปรับตรงนี้
สิ่งต่างที่ตามมาภาคพลังงานการผลิตไฟฟ้ารัฐบาลก็ได้ปรับโครงสร้าง
ลังงานลดสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่การใช้พลังงานหมุนเวียน
ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งท่านรองสุพัฒนพงศ์ได้พยายามไปขับเคลื่อนอยู่
ซึ่งรัฐบาลกำหนดแผนที่จะผลิตรถยนต์ไม่ปล่อยมลพิษร้อยละสามสิบของการผลิตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด
ทั้งรถยนต์นั่งรถกระบะรถจักรยานยนต์รถบัสและรถบรรทุก
โดยเรามีแผนระยะสั้นและระยะปานกลางเพื่อเพิ่มความต้องการในการ ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในภาพรวม
ตลอดจนมาตรการสำนุนการสร้างแรงจูงใจและดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
โครงสร้างพื้นฐานก็มีการเริ่มลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นในเรื่องเหล่านี้แล้ว
เป็นมาตรการสำคัญที่ช่วยประเทศไทยสามารถเข้าสู่ความเป็นกลางของคาร์บอน
เพื่อจะเพิ่มศักยภาพการดูดทรัพย์ก๊าซเรือนกระจก
ซึ่งเป็นการใช้จุดแข็งของประเทศไทยที่เรามีป่าชายเลน
มีความหลากหลายทางชีวภาพมีพันธุ์ที่เหมาะกับการดูดทรัพย์การเรือนกระจกสูง
จากนี้รัฐบาลได้พัฒนากลไกตลาดคาร์บอนเครดิตในประเทศไทย
โดยได้กำหนดแนวทางและกลไกการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิต
เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับภาคเอกชนในการลดและการปล่อยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ขณะนี้ต่างประเทศจะร่วมมือกับประเทศไทย
ในการที่จะพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยีในการเป็นการ
การส่งผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำ
ภาคเอกชนชุมชนและท้องถิ่นก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปลูกป่า
ลูกต้นไม้ที่เข้าร่วมโครงการซื้อขายคาร์บอนเครดิต
นะครับนี่คือรายได้ใหม่ ที่เรากำลังจะเกิดขึ้น
ด้านนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียว
มุ่งเน้นใช้ความหลากหลายของทรัพยากรที่ไทยเรามีอยู่
มาสร้างมูลค่าเพิ่มโดยพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง
เชื่อมโยงกับการนำวัสดุต่างกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด
นะครับควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ
และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุลให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน
พัฒนาภาคเกษตรกรรมให้เข้มแข็งด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรแบบครบวงจร
โดยใช้เทคโนโลยีมาควบคุมการปลูกการให้น้ำการให้ปุ๋ย
ให้ทุนให้เครื่องจักรให้เช่าเครื่องจักรอะไรเหล่านี้ก็ต้องคิดทั้งหมดนะครับ
ผมไม่เคยนิ่งนอนใจเป็นห่วงที่สุดนะครับกับพี่น้องเกษตรกรของเรา
ที่หลายท่านก็ได้กล่าวถึงการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเชิงสุขภาพ
การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ความเป็นไทย
ตามนโยบายรัฐบาลก็คืออาหารภาพยนตร์วิดิทัศน์แฟชั่นไทย
ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทยมวยไทยเทศกาลประเพณีไทย
รวมทั้งกีฬาด้วยที่หลายท่านก็เสนอมาว่าควรจะมีการจัดแข่งกีฬาในต่างจังหวัดบ้าง
ผมก็คิดไว้นะครับถ้าเราสามารถดำเนินการได้
ผมก็พร้อมสนับสนุนให้นะครับเมื่อมีความพร้อมหรือรัฐบาลสามารถจัดได้นะครับ
ผมผมเห็นด้วยนะฮะในในข้อเสนอในเรื่องนี้ซึ่งก็ตรงกับใจอยู่แล้วนะครับ
เพื่อเราจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจจากระดับท้องถิ่นไปสู่เวทีโลก
นะครับ หลายอย่างที่ผมคุยกับต่างประเทศผู้นำต่างประเทศเขาชื่นชมประเทศไทยหมดทุกเรื่องเลย
หลายอย่างเขาบอกเขาไม่มีนะแต่เขาก็ยินดีที่จะมาสัมผัส
สิ่งเหล่านี้ในประเทศไทยหลายอย่างก็จะนำกลับไปทำของเขาบ้าง
นะครับแต่เรามีมีเรียกว่าเรามีวัตถุดิบ
มีทรัพยากรเรามากกว่าหลายประเทศด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นจะมีการลงทุนเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการพัฒนา
อุตสาหกรรมใหม่ๆเหล่านี้นั้นเราคงไม่ได้ใช้แต่เฉพาะเงินงบประมาณมาดำเนินการอย่างเดียว
ต้องอาศัยแหล่งเงินหลายแหล่งนะครับทั้งการร่วมลงทุนกับภาครัฐเอกชน
ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับบางเรื่องเราก็ไม่ได้ใช้เงิน
ท่านก็ไม่เห็นภาพเช่นรัฐบาลได้ปรับปรุงการให้สิทธิประโยชน์ทั้งในรูปภาษีไม่ใช่ภาษี
รวมทั้งการปรับปรุงกฎหมายระเบียบที่มีข้อจำกัดเพื่อให้เกิดการลงทุนดังกล่าว

ก็คือกำลังคนในการรองรับอุตสาหกรรมใหม่ใหม่ดังกล่าว
รัฐบาลได้วางหลักสู่การศึกษา
และพัฒนาแรงงานการเตรียมคน

โดยจะเน้นในเรื่องของสาขาที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ
ขณะนี้ได้มีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของโลก
หลายแห่งแล้วตลอดจนได้มีการปฏิรูปการอุดมศึกษาครั้งใหญ่

โดยหลักการสำคัญก็คือการขับเคลื่อนทั้งสถานศึกษา
และสถาบันวิจัยพัฒนาในการสร้างคนสร้างนวัตกรรม
เพื่อให้เป็นไปในแนวทางทิศทางเดียวกันเพื่อจะส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้วางแนวทางส่งเสริมการศึกษาแบบ
เช่นการลงทะเบียนเรียนข้ามสถาบันอย่างไร้ข้อจำกัดเรื่องสถาบัน
ลดความเหลื่อมล้ำทางการเรียนการสอน ธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติเกษียณก็เรียนได้
ต่อยอดวุฒิการศึกษาวิทยาการใหม่ได้ทุกช่วงวัย
สะสมหน่วยกิจเลือกเรียนตามความสนใจ
ยกเลิกกรอบเวลาสูงสุดของหลักสูตรไม่มีดีทายเพราะเรียนเกิน
ดูแลตั้งแต่ต้นทางสถาบันการศึกษาไปจนถึงปลายทางจนถึงตลาดแรงงาน

นะครับ ในเรื่องการต่างประเทศนั้นในทุกโอกาสที่ผมได้พบปะกับผู้นำประเทศแบบทวิภาคี
หรือการประชุมครั้งสำคัญสำคัญแบบพหุภาคี ผมก็ได้นำเสนอนโยบายเชิงรุก และแสวงหาความร่วมมือใหม่ๆ ในประเด็นที่เป็นวาระโลกนะครับ
พร้อมที่จะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะครับเพื่อเชิญชวนเข้ามาลงทุนและเชื่อมโยง
เป็นห่วงโซ่อุปทานเดียวกันที่เข้มแข็งกับทุกพันธมิตร
ในปี หกห้า นี้มีความคืบหน้าที่สำคัญได้แก่ การฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียในวันประวัติศาสตร์
เมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม หกห้า หลังจากที่ห่างหายมากว่า สามสิบ ปี
โดยเริ่มเกิดความร่วมมือในการเปิดประเทศเพื่อท่องเที่ยวไปมาหาสู่กันในทุกระดับอีกครั้ง
การส่งอาหารสินค้าเกษตรแรงงาน การลงทุนและความร่วมมือด้านพลังงานเป็นต้น
สองความร่วมมือไทยญี่ปุ่น โดยท่านนายกญี่ปุ่นได้มาเยือนไทยช่วงวันที่หนึ่งถึงสองพฤษภา
เพื่อเพิ่มภูมิความร่วมมือใหม่ใหม่เช่นการผลักดันให้ไทยเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยนต์ไฟฟ้า
ในภูมิภาคเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลก
การพัฒนา สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายและเพิ่มการลงทุนใน อี ซี เป็นต้น

การประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็มีภารกิจกับท่านอีกต่อนะครับในเย็นวันนี้
ก็ได้พานักลงทุนมาเป็นจำนวนมากนะครับ
เดินทางมาประเทศไทยเพื่อเปิดช่องทางในเรื่องของการจะเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกัน
นอกนั้นก็เป็นในเรื่องของอาเซียนสิบประเทศนะครับ
ก็ได้มีการคุยกันพูดกันในทุกมิติเห็นชอบร่วมกันในเกือบทุกเรื่องนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องการส่งเสริมความมั่นคงด้านสาธารณสุข
เหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องสรุปกลับเรียนเพื่อทราบนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการพินาเรื่องงบประมาณซึ่งเรามีอยู่อย่างจำกัด
ทั้งนี้เพื่อให้ทุกอย่างมันสามารถขับเคลื่อนไปด้วยกัน
มากบ้างน้อยบ้างนะครับแต่เราก็ต้องมีการลงทุน
โดยเพิ่มความร่วมมือกับภาคเอกชนให้มากยิ่งขึ้น
ให้ความเป็นธรรมให้เป็นไปตามกฎหมาย
นะครับอันนี้ก็ขอให้มีการติดตามต่อไป
ผมคิดว่าวันหน้าเราน่าจะมีอะไรดีเกิดขึ้นในประเทศไทย
แล้วเราจะทำให้ประชาชนนี้เราหลุดพ้นความยากจนได้จริงๆเสียที
ใช้ดิจิทัลเข้ามาเสริม นะครับซึ่งมันก็เป็นแนวทางเดียวกับหลายๆประเทศในโลกใบนี้
เราเป็นประเทศหนึ่งในร้อยเก้าสิบกว่าประเทศของโลก
เพราะฉะนั้นเรามีลำดับในการจัดอันดับของเราอยู่ในระดับต้น
ของ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศนั้นเป็นอย่างน้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่กลับเรียนให้ทราบว่าทุกคนจะได้รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าเขาเท่าไหร่นัก
หลายอย่างเราก็ดีกว่าเขาหลายอย่างเราอาจจะต้องแก้ไขอีกอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
เรื่องของการค้ามนุษย์นะเราก็เร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้ไปแล้วนะครับ
หลายอย่างก็แก้มาสมัยรัฐบาลผมนี่แหละครับ

นั่นคือการทำงานของรัฐบาลโดยความร่วมมือของภาคร่วมรัฐบาล

ผมไม่เลือกไม่เลือกที่รักมักที่ชังหรอกครับ
นะเพราะผมมองที่ประชาชนเป็นหลักนะถ้าเขาต้องการเขาเสนอผ่านมาสอสอ
อะไรที่เสนอมาตามขั้นตอนที่จัดสรรให้ได้ผมก็จัดสรรลงไป
ก็จะเห็นได้ว่าหลายอย่างหลายจังหวัดก็บอกว่าเออ รัฐบาลที่เข้ามา
เขามีงบประมาณมากขึ้นในระดับจังหวัดซึ่งแต่ก่อนบางจังหวัดก็ได้น้อยน้อยเกินไป
นะที่ว่าท่านว่าผมเอาไปใช้อะไรนะบางทีเวลาไปประชุมเอ่อต่างจังหวัดเนี่ย
เขาก็มีหอการค้าอุตสาหกรรมต่างจังหวัดเขาก็ขอเข้ามา
อะไรที่ดูแลได้แล้วมันเร่งด่วนผมก็จะจัดสรรงบกลางที่มันมีอยู่
ให้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ
เพราะผม ผมนึกถึง ประชาชนขณะเดียวกันผมก็คำนึงถึงกฎหมาย
ที่มีอยู่ทุกประการนะครับ ไม่ได้มุ่งหวังที่จะมีผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น
เรื่องอะไรต่างก็เป็นเรื่องของที่เราจะต้องร่วมมือกันต่อไป
ผมขอเพียงเท่านั้นแหละครับนะสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องทำลงไว้
ซึ่งสถาบันแห่งชาติสถาบันหลักแห่งชาติทราบดีอยู่แล้วนะครับ
ผมก็คงไม่ได้กล่าวถึงหน้าที่นี้ เราต้องรักษาสิ่งที่เป็นความสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับที่มีอยู่ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะครับ
ประวัติศาสตร์สอนให้เราเรียนรู้ อันไหนที่ไม่ดีก็อย่าไปทำ
ไหนที่ดีก็สืบสารต่อก็เท่านั้นเองไม่มีประเทศไหนหรอกครับ
ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเหมือนกับเรามีไม่กี่ประเทศหรอกนะ
เรามีหลายร้อยปีมาแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทย
แสดงถึงความเป็นคนไทยประเทศไทยนะครับที่เราทุกคนน่าจะภูมิใจไปด้วยกันนะครับ
ถ้าเราแตกแยกกันไปมากมันมันจะหาที่ หาตัวตนเองไม่เจอนะ
เพราะฉะนั้นมันจะทำอะไรที่เกิดความวุ่นวายสับสนโอละมานในวันข้างหน้า
ก็เพียงแต่เป็นห่วงนะครับสุดแล้วแต่บรรดาสอสอแล้วก็ประชาชนนะครับ
ว่าจะเข้าใจอย่างไรนะครับผมคงบังคับท่านไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ขอให้มองในหลายมิติด้วยกันนะมองผมบ้างนะ
ท่านมองผมเหมือนผมมองท่านแล้วกลับมาดูที่ผมว่าผมจะทำให้ท่านบ้าง
อย่างวันนี้ท่านก็พูดมาสองสามวันที่ผ่านมาหลายเรื่องผมเห็นว่าเป็นประโยชน์
เรื่องผมก็พร้อมที่จะเมื่อมีการผ่านวาระสอง
สมมุตินะฮะถ้าผ่านถึงวาระสองการพินาของกมท.
ก็พร้อมจะปรับแผนต่างเพิ่มเติมขึ้น
งบมาที่มันตรงนี้มันน้อยก็จะเอาที่ที่ถูกปรับลดไปน่ะ
ใส่ให้ตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของที่รัฐบาล
ต้องนำไปดำเนินการตามกฎหมายทุกประการนะครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงนะครับผมไม่ได้รังเกียจกับ
งอนใครทั้งสิ้นนะครับไม่มีอะไรโกรธเป็นการส่วนตัวทั้งสิ้นนะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณท่านประธานครับ
เดี๋ยวผมมีภารกิจที่ต้องปฏิบัติต่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ